ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีพี่ชายเอาปืนยิงน้อง
แล้วก็ฟันคอเอาศีรษะไปทิ้งในน้ำ
ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของมรดกที่ดิน

สารภาพว่าแค้นใจถูกน้องทำร้ายมาหลายครั้ง
ล่าสุดนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
นี่ฮะสภาพหลังจับกลุ่มได้ก็แบบนี้
หน้าตาก็ยังอยู่ในความเครียดแค้นแหละ

ตำรวจภูทรบ้านไร่และตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานี
นำตัวในอนุชาครับอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านที่บ้านอีหมาดอีซา
ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
หลังจากที่เขาใช้ปืนลูกซองยิงน้องชายตัวเองชื่อว่านายอนุวัฒน์
จากข้างหลังแล้วก็เอามีดปลายแหลมเชื่อดคอเขาเป็นพรานป่า
ชำนาญการใช้มีดมากแล้วเอาศีรษะไปโยนทิ้งน้ำในบ่อ
ตัวเองก็หลบหนีไปอยู่บนป่านะครับนะฮะขณะที่ถูกคุมตัวออกจากโรงพัก
นายอนุชามีสีหน้าสีตานิ่งเฉยมากแล้วก็บอกว่า
ก็นอนหลับสบายดีไม่ได้เครียดอะไรนะฮะก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคือจุดที่นายอนุชานำปืนกับมีดปลายแหลมไปซ่อนไว้
มันอยู่ที่บริเวณไหล่เขาครับลึกลงไปสักประมาณห้ามร้อยเมตร
จากกระท่อมที่ใช้กบดานจุดแรกนะแล้วก็ห่างกันสักประมาณสักสองกิโลได้
จุดที่สองเป็นจุดที่พบศพนายอนุวัฒน์น้องชายเขา
จุดที่สามก็คือจุดที่เขาลงมือก่อเหตุบริเวณกระท่อมในสวน
โดยอนุชาให้การว่าตอนที่เขานั่งพักอยู่เนี่ยน้องชายเดินมาหา
ตะโกนท้าทายแน่จริงก็ยิงสิยิงให้ตายเลยอย่างนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยหยิบปืนขึ้นมานะปืนอยู่ตรงหัวนอน
เล็งไปที่น้องหนึ่งนัดนะหลังจากน้องชายล้มลงกับพื้นย่า
ก็เลยเดินไปดูแล้วพบว่าเสียชีวิตแล้วก็ใช้มีดปลายแหลมเนี่ย
ฟันที่คอสองครั้งจนขาด นะฮะแล้วก็ใช้มือหยิบศีรษะของน้อง
ไปโยนทิ้งในบ่อน้ำตำรวจก็พาผู้ก่อเหตุไปทำแผน
เส้นทางที่เขาหลบหนีเป็นจุดที่สี่
ซึ่งเขาก็บอกว่าหลังก่อเหตุก็ไม่ได้ตั้งใจหนีนะ
แต่ไม่มีใครช่วยให้หลบหนีด้วยเขาหลบหนีเอง
เขาก็เดินไปพักตามจุดนั้นจุดนี้อะไรไป
ส่วนจุดสุดท้ายที่ไปทำแผนก็คือที่บริเวณบ้านของนางมะขิน
นางมะขินเป็นแม่ของนายอนุชาแล้วก็นายอนุวัฒน์ที่เสียชีวิต
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะนางมะขิน
แม่นอนอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปดูอะไรเลยนะครับทำใจไม่ได้
สาเหตุที่ลงมือฆ่าน้องเนี่ยเขาบอกว่าเขามักถูกน้องชายทำร้ายเป็นประจำ
เดี๋ยวทุบตีเดี๋ยวเอามีดฟันก็โกรธแค้นครับแล้วก็มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
เรื่องของที่ดินที่พ่อแบ่งให้ไม่เท่ากันระหว่างการทำแผนนะครับนะฮะ
มีอีกหนึ่งคนเนี่ยคือนางไพรินนะฮะนางไพรินเนี่ยเขาเดินไปเอ่อ
ดูด้วยก็คือเป็นพี่สาวแล้วก็มีนางการดาด้วยเข้าไปสวมกอด
แล้วก็ร้องไห้ร้องห่มด้วยความเป็นห่วงแล้วก็บอกว่าขอให้อนุชาอดทน
รับว่าเป็นห่วงน้องจากนี้จะดูแลสวนดูแลแม่ให้เอง
ไม่ต้องกังวลอะไรนี่ฮะไปเกาะแขนแบบนี้นะครับ
ทางด้านของพันธุรกิจเอกสุรศักดิ์สิงห์ไกรผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรอำเภอบ้านไร่ก็บอกว่าหลังจากทำแผนเสร็จแล้วเนี่ย
ก็จะคุมตัวไปฝากหางต่อสารจังหวัดอุทัยธานี
เพราะว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมาย
จับไปแล้วสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะฮะ
ตัวผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ